วันนี้เนี่ยต้องรอติดตามคุณผู้ชมแนวทางที่เราจะได้รับฟังกัน
คือให้ใบดำแต่ยังไม่ยุบพักไหมเอาแนวทางจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยววันนี้เราไปวิเคราะห์พร้อมกันกับขีดเส้นใต้เมืองไทย

อย่างที่รายงานข่าวไปเมื่อสักครู่ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงจากนี้ไป
จะรู้ล่ะครับว่าทศช พรรคไทยรักษาชาติ
จะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบ จะหยุดหรือจะเดินต่อ
หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับข่าวนี้กันมาก
คอการเมืองวันนี้ก็เรียกว่าติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
หนังสือพิมพ์บอกว่าบ่ายสามโมงวันนี้รู้ผลทสช.
แล้วก็อีกหลายฉบับมาในแนวกันหมดเลย ไทยโพสต์พาดหัวว่า
ระทึกคดียุบทสช แล้วก็มี ความเคลื่อนไหว
ความคืบหน้ามาเป็นระยะระยะ คำถามที่ตามมาว่า
วันนี้ถ้าถูกยุบ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับพรรคไทยรักษาชาติ
อันนี้ทราบกันแล้วนะครับแต่ย้ำกันอีกทีหนึ่งก็คือว่า
ถ้าพักถูกยุบ กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์
ทางการเมือง ตัดสิทธิ์เท่าไหร่ต้องรอฟังศาลล่ะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ กรรมการร่างรัฐมนูลออกมาบอกว่า
ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตดรชาติชายณเชียงใหม่คุณอุดม
ก็ออกมาแนวแนวเดียวกัน แต่ว่าพอไปดูในรัฐธรรมนูล
ไม่ได้เขียนนะฮะ เขียนแต่ว่าถูกตัดสิทธิ์
ไม่ได้เขียนว่าตัดสิทธิ์กี่ปี หรือตลอดชีวิต
ผิดกับรัฐมนูลมาตราปีสี่สิบที่บอกว่าถ้ายุบพัก
กรรมการบริหารถูกตัดสิทธิ์ห้าปีจำได้ไหมครับ
แต่ว่ารัฐมนูลฉบับนี้ไม่เขียน พอไม่เขียน ก็ย้อนไปถามเจตนารมณ์
คนร่างรัฐมนูลคนร่างรัฐมนูลสองคนออกมาบอกว่า
ตลอดชีวิตเอ้าทำไมไม่เขียนอันนี้ก็แปลก อันนี้ก็แปลก
ฉะนั้นก็รอดูว่า ถ้าถูกยุบ ตุลาการศาลรัฐมนูล
จะกำหนดระยะเวลาถูกตัดสิทธิ์ยังไง
อันที่สองที่ตามมาผู้สมัคร สสเขต ของพรรคไทยรักษาชาติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเขต
หมดเลยครับ ผู้สมัครบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยแปดคนหมดเลยครับ
กรรมการบริหารพรรคเนี่ยสิบสี่คนอย่างที่ว่า แต่ถ้า ไม่ยุบ
สมมุติว่าไม่ยุบและไปต่อได้ เอาล่ะสิคราวนี้จะแปลงวิกฤต
เป็นโอกาส เพราะว่า ทำให้คนรู้จักไทยรักษาชาติมากขึ้น
มันจะมีผลต่อคะแนนในหีบเลือกตั้งแน่
ถ้าสมมุติไปต่อได้ แล้วถ้าสมมุติไปต่อไม่ได้
คะแนนของพรรคไทยรักษาชาติที่คนตั้งใจจะไปลง
ไทยรักษาชาติ เมื่อไม่มีเบอร์ให้เลือกแล้ว
คนที่จะไปลงให้พักไทยรักษาชาติ จะไปลงคะแนนให้ใคร
อันนี้ก็เดากันไปเถอะครับ อาจจะเป็นพรรคเพื่อไทย
เป็นพรรคเพื่อชาติหรือเป็นพรรคอื่นที่อยู่ในซีกในแนวเดียวกัน
จะเป็นตัวแพร่ทางการเมือง ท่านต้องติดตามนะครับ
สถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ไปถ่ายทอดสดกันหมด
ไม่เฉพาะโทรทัศน์ทีวีดิจิตอลหรอกครับ ทีวีดาวเทียมพวกที่มี เฟซบุ๊กไลฟ์ไปที่นั่น
ถ่ายทอดกันหมดโดยเทคโนโลยีที่สะดวกขึ้นท่านอยู่ที่ไหนท่านก็ฟังได้
ผมเข้าใจว่าวิทยุ ถ้าอยู่ในรถเนี่ยวิทยุก็จะรายงานข่าวและก็ถ่ายทอด
ระยะที่รอผลวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้พลิกพลิกหนังสือ หนังสือพิมพ์
เห็นหัวข่าวฉบับหนึ่ง พูดเรื่องเกี่ยวกับวงการการศึกษา
ขอหยิบมาขีดเส้นใต้หน่อยครับ หัวข่าวหนังสือพิมพ์บอกว่า
พรบการศึกษาชาติ สกัดเด็กเรียนพิเศษ
ห้ามออกข้อสอบเกินเนื้อหาที่เรียน ใครฝ่าฝืนเท่ากับจงใจทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย
นี่ รายละเอียดก็คือว่าข่าวนี้ มาจากคุณหมอจิรุตศรีรัตนบัน
ประธานคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจศึกษาแนวทางการจัดทำร่างพรบศึกษา
ของคณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษา
ท่านบอกว่าในพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ ที่ผ่านความเห็นชอบของสนช.
แล้วเนี่ย ในส่วนของมาตราที่กำหนดวิธีการรับผู้เข้าเรียน
ในสถานศึกษาของรัฐ โดยการศึกษาระดับก่อนวัยเรียนและการศึกษาภาคบังคับ
เอาเรื่องก่อนวัยเรียนก่อนคืออนุบาลหนึ่ง ภาคบังคับก็คือไปถึงมสาม
จะต้องไม่ใช้วิธีการสอบแข่งขันหรือคัดเลือกด้วยวิธีการอื่นใด
ถ้ามี ทีนี้ถ้าไม่สอบแล้วจะทำยังไง ตอบว่าถ้ามีผู้เข้าเรียนมากกว่าที่นั่งเรียน
ให้ใช้วิธีจับสลาก แนวคิดของเรื่องนี้มาจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
ที่กำหนดให้รัฐมีหน้าที่ในการจัดการศึกษาให้ประชาชนเข้าถึงได้
เพราะฉะนั้น ก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นหน้าที่ของรัฐสิที่ต้องดูแลให้สถานศึกษามีคุณภาพ
ต้องให้มีคุณภาพอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกัน
ถ้าหากประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นและไปกระจุกอยู่ในสถานศึกษาบางแห่ง
รัฐก็มีหน้าที่ต้องไปยกระดับคุณภาพในสถานศึกษาส่วนอื่น
เพื่อให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในสถานศึกษานั้นเหมือนกับโรงเรียนดังๆทั้งหลาย
นี่ ฉะนั้น ประเด็นเนี้ยอ่านแล้วผมว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนก็โดนใจนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปัญหามาก

เรายัดเยียด ให้ลูกของเราหลานเรามากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวนี้ แค่จะเข้าอนุบาลเนี่ยต้องสอบกันแล้วนะครับ

เข้าอนุบาลเนี่ยต้องมีการติวเข้มต้องสอบ
เพื่อให้สอบเข้าอนุบาลได้
จากอนุบาลเข้าปหนึ่งโรงเรียนดังก็ต้องไปสอบกันอีกทีนึง

แล้วที่ถัดตามมาก็คือเด็กโตหน่อย
เรียนในห้องอย่างเดียวไม่พอ ต้องเรียนพิเศษ
เรียนในห้องอย่างเดียวไม่พอต้องเรียนพิเศษ
เพราะถ้าไปเรียนไม่เรียนพิเศษไม่มั่นใจว่าจะแข่งขันสู้กับเขาได้

อาจารย์เวลาออกข้อสอบเนี่ย
คุณไม่ต้องเอามาตรฐานของการเรียนพิเศษมาสอบนะ

คนที่ไม่ได้เรียนก็เสียเปรียบสิ
ใครออกข้อสอบเกินมาตรฐานกว่าที่สอนกันในโรงเรียนเนี่ยมีความผิด
กฎหมายบอกเลยโดนโดนลงโทษ
เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้ออกข้อสอบเกินมาตรฐานกว่าที่เรียน
ถัดมา เรื่องสารการทำการบ้าน
อันนี้ไม่ได้อยู่ในกฎหมายหรอกครับ
แต่พูดกันนานแล้วว่าเดี๋ยวนี้ ชั่วโมงไหนชั่วโมงไหนวิชาอะไรก็ให้การบ้าน
ไม่ได้ดูหรอกว่าวิชาอื่นเขาให้การบ้านกันมาก่อนหน้านี้แล้วมาถึงก็ให้การบ้านมาถึงก็ให้การบ้าน
เด็กกลับมาบ้านกว่าจะทำการบ้านเสร็จดึกดึกดื่นดื่น
เช้าขึ้นมาถูกควักขึ้นรถ เพราะ ไปช้าเดี๋ยวไม่ทันแล้วคุณภาพชีวิตเด็กมันเป็นยังไง
เรื่องนี้เราพูดกันมานานแล้ววันนี้พอมาเห็นหัวข่าวนี้ต้องรีบสนับสนุนเลยครับ
เพราะว่า เราจะมีผลออกมาในทางปฏิบัติได้ยังไงอันนี้ต้องตามดูนะ
นี่อยู่ในพรบการศึกษาชาตินะหนึ่งเอาสรุปอีกทีหนึ่ง
เด็ก อนุบาล เข้าอนุบาลไม่จำเป็นไม่ควรจะต้องสอบ
จากอนุบาลเข้าปหนึ่งก็ไม่ควรจะต้องสอบ
โรงเรียนทั้งหลายต้องมีมาตรฐานเดียวกัน
เด็กจะต้องไม่ไปกระจุกโรงเรียนดังทั้งหลาย
ถ้าไม่ไม่มีมาตรฐานเดียวกันเป็นหน้าที่ของรัฐตามรัฐมนูลต้องจัดการให้โรงเรียนมีมาตรฐานเหมือนกัน
เด็กจะได้อยู่โรงเรียนใกล้บ้าน อันนี้ก็มีผลแล้วครับ
ถ้าพรบออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีพ่อแม่ผู้ปกครองจะได้เลิกเครียดเสียที
ไม่งั้นเครียดกับเรื่องลูกเข้าโรงเรียนดังไม่ได้นี่แหละ
มาเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กเล็กเนี่ยมาถามตลอดเลยว่ารับสอนพิเศษไหม
จะให้ลูกสอบเข้าอนุบาล
เออ ยิ่งช่วงปิดเทอมแบบนี้ด้วยนะอาจารย์นะ คุณพ่อแม่เครียดเลยฮะ ฮะ
ต้องไปดูที่ตามห้างต่างๆเวลานี้ชั้นที่เขารับสอนพิเศษ เต็มไปหมด
เดี๋ยวนี้ไปตามร้านกาแฟดังเนี่ยจะมีมุม นัดติวกันตรงนั้นอะ ครับ

มันเกิดอะไรขึ้นกับวงการศึกษาไทยครับ

เด็กอนุบาลต้องกวดวิชาผมคิดภาพไม่ออกเลยนะ
เครียดกันทั้งบ้านเวลาลูกจะเข้าสอบเนี่ยนะ

อาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับแล้วก็
เขาบอกว่ามีคำถามจากผู้ปกครองพ่อแม่
หลายคนบอกว่ามีลูกเนี่ย
รือจะให้ลูกไปเสริมทักษะ

ต้องถามเด็กแล้วก็ให้เด็กเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบเขารักจริง